คุณผู้ชมคะมาดูคลิปภาพจากกล้องหน้ารถคลิปนี้ค่ะเจ้าของคลิปบอกว่าไม่ได้ปรับแต่งความเร็วนะคะ
ในคลิปจะเห็นความเร็วของรถชัดเจนรถบรรทุกเปลี่ยนเลนในลักษณะของการแซงแต่แซงไม่พ้น
โอ้โหเหตุการณ์เนี้ยมีรถได้รับความเสียหายสิบสามคันลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ

นี้ไปก่อน เนี่ยเนี่ย มาจาก
คุณผู้ชมนี่ค่ะรถเล็กรถใหญ่กระเด็นกระดอน
เกลื่อนถนนเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานห้าโมงเย็น
ถนนมุ่งหน้าเข้ามหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ครับคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อซุปเปอร์สุพรีมแฮมชีส
แซนวิชเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่าตกใจกลัวสั่นไป
หมดเลยพิกัดถนนพระรามสองมุ่งหน้าเข้ามหาชัยหมู่บ้าน
ครับ แต่จริงแล้วมาจากเลนซ้ายเพราะว่ากล้องหลังรถมัน
กลับด้านมันจะมีภาพกล้องหลังรถภาพนี้ค่ะกล้องหลังรถ
มันกลับด้านแล้วที่เห็นเร็วเนี่ยไม่ได้สปีดภาพ
ไม่ได้ปรับแต่งความเร็วนะนี่คือความเร็วจริงแบบนี้เลย
คือในเพจ เฟซบุ๊ก หน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครก็นำคลิปที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมาโพสต์เหมือนกัน
คุณผู้ชมเห็นภาพความเสียหายบนท้องถนนไหมคะ

น่าตกใจจริงพี่อุ๋ยมันคือ ระเนระนาดเต็มถนนนะคะ
ไหนจะยางรถยนต์ไหนจะรถพังอุ้ยเนี่ยเสยเกยกันไปแบบนี้ทุกคนตกใจแล้วก็ยืนกันงงอะค่ะ

ซึ่งเป็นถนนที่ไม่น่าไม่น่าจะขับเร็วเลย

ใช่วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาดำเนินการเรื่องของเศษซากต่างๆบนพื้นผิวถนนก็จัดการเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวาน

ได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายนะครับคุณนัทธริกา
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เธอเดินทางกลับจากทำงานจะกลับบ้าน
หลังเกิดเหตุพยายามตั้งสติอยู่สักพักนึงแล้วก็ออกมาดูที่เกิดเหตุ
พบว่าไม่ใช่แค่รถเธอคนเดียวโอ้โหอีกหลายคันทั้งรถเล็กรถใหญ่โดนกันเยอะไปหมดระเนระนาดไปหมด
ตอนนั้นเธอบอกว่าผู้เสียหายแต่ละคนก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาคร แล้วไปเจอลุงขับรถบรรทุกคันต้นเหตุด้วยนะ
คันที่มุดมาแล้วก็พุ่งชนเขาเลยอะ เธอบอกเธอไปถามลุงขับรถบรรทุกบอกลุงทำไมลุงขับอะไรขนาดนี้อะ
เขาบอกเขาเบรกไม่ทัน พยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่ทัน

นี่ลุงไม่ได้เบรกหรือเปล่า นั่นน่ะสิเบรกจังหวะไหนอะ
ลุงบอกลุงพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่ทัน
โอ้โหนี่แทบไม่ได้เบรกฮะดูจากกล้องวงจรปิดเธอบอก
มีคลิปกล้องหน้ารถก็เลยเอาให้คุณลุงดู
บอกว่าคุณลุงคะเนี่ยค่ะกล้องคุณลุงไม่ได้เบรกเลยนะ
คุณลุงดูสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนคำพูดเป็นว่า
เขาบอกว่าเขาเบรกไม่ทันอืมเขาก็เลยหักหลบค่ะใช่
แล้วก็มาชนคันพีมก่อนแล้วก็ไปกวาดข้างหน้าอืมค่ะ
สี่ถึงห้าคนค่ะแต่บาดเจ็บเอ่อเล็กน้อยไม่ได้แบบ
ไม่ได้รุนแรงสาหัส ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะฮะ
ลุงขับรถบรรทุกแต่ว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ย
เขาประเมินกันมาเนี่ยประมาณหกแสนกว่าบาท โอ้โห
ลุงก็จะไหวไหมเนี่ย นี่ประมาทเป็นเหตุเลยนะฮะ นั่นน่ะสิคะ ค่ะ